หลังจากที่ไปมีความสุขด้วยการไปดูหมอลำซิ่งแบบเพลิดเพลิน
ขากลับครับก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านคนเดียวกลางดึก
สุดท้ายถูกกลุ่มวัยรุ่นครับรุมทำร้าย
แล้วก็ใช้มีดเงื้อจะฟันศีรษะของหนุ่มอุดรคนนี้
แต่ว่าสุดท้ายเขาเอามือซ้ายขึ้นมารับมีด
แขนซ้ายขาดครับต้องตัดสินใจก้มหยิบมือที่ขาด
แล้วนำไปโรงพยาบาลไปให้คุณหมอต่อมือให้ใหม่
นะครับนายสมชายเขียวทองอายุยี่สิบเก้าปี
ถูกนำตัวรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
พร้อมกับนำข้อมือซ้ายใส่ถุงพลาสติกแช่น้ำแข็งไปด้วย
เพื่อให้แพทย์ผ่าตัดต่อข้อมือ
หลังจากถูกดักทำร้ายแล้วก็ถูกฟันจนข้อมือขาด
จากการสอบปากคำของตำรวจภูทรบ้านผือนายสมชัยให้การว่า

ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปดูหมอลำซิ่งที่ตลาดนิยม

จนกระทั่งเที่ยงคืนก็ขี่รถกลับบ้าน
พอมาถึงสามแยกบ้านคูดงถนนบ้านคูดงโนนทองตำบลโนนทองครับ
พบว่ามีคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นประมาณสักสิบคน
ดักรออยู่ข้างถนนแล้วก็บอกให้ตัวเองจอดรถ
จากนั้นลงมือรุมทำร้ายมีทั้งท่อนไม้มีทั้งมีดดาบครับ
นอกจากนี้หนึ่งในคนร้ายใช้มีดดาบเงื้อจะฟันไปที่ศีรษะของตัวเขาเองเนี่ย
ทางด้านของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าจากนั้นตัดสินใจยกแขนซ้ายขึ้นมารับมีดดาบดังกล่าว
จนกระทั่งข้อมือซ้ายเนี่ยขาด แล้วก็กลุ่มคนร้ายก็แยกย้ายหนีหายกันไปครับ
ผู้บาดเจ็บให้การต่อนะครับว่าตัวเองพยายามที่จะแข็งใจกัดฟันครับ
หยิบมือซ้ายที่ขาดแล้วก็ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา
ทั้งบอกอีกด้วยว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสกับใคร
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมักจะขี่รถไปเที่ยวคนเดียวเป็นประจำนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าแก๊งคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหมู่บ้านใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
แล้วอาจจะคึกขนองออกมาดักทำร้ายชาวบ้านที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมา
แม้ว่าจะไม่ใช่คู่อริหรือไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมาก่อนก็ตาม
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจนั้นออกสืบสวนสอบสวนหาคนร้ายแก๊งดังกล่าวแล้ว
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ